เมื่อวานนี้เราบอกไปนะคะว่านครพนมเนี่ยประกาศมาตรการแน่นขนาดเลย
ก็คือล็อกดาวน์แล้วห้ามคนเข้าออกจังหวัดเลยนะคะ
ทำให้เกิดการจราจรติดขัดหลายกิโลเมตรเลยค่ะ
แต่ผู้ว่าก็ออกมาย้ำนะคะว่าเข้าใจแหละว่าลำบาก

เพื่อความปลอดภัยของชาวนครพนมทั้งหมดนะคะ
เพราะว่าอย่างที่พอรู้ว่ามีผู้ติดเชื้อเดินทางกลับไปที่นครพนมตอนนี้เนี่ย
ก็ต้องเร่งป้องกันอย่างเต็มที่แล้วค่ะ
นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม
สั่งการให้เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพิ่มมาตรการเข้มเป็นวันที่สองนะคะ
หลังจากที่สั่งล็อกดาวน์ห้ามเข้าออกจังหวัด
ควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
คือห้ามใครเข้าออกจังหวัดโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตั้งแต่ สิบสามถึงสามสิบ เมษายนเลยค่ะ
วันแรกที่เพิ่มมาตรการคุมเข้มนี่นะวุ่นวายเยอะเหมือนกันนะคะ
เพราะมีประชาชนมาขออนุญาตเดินทางเข้าออกเยอะมาก
คือประชาชนตั้งตัวไม่ทันเอางี้ดีกว่า
คือพอประกาศปุ๊บใช้ปั๊บคนอุ้ยเดี๋ยวกลับไม่ทันทำงานไม่ทัน
หรืออะไรแบบนี้นะคะบางจุดที่เป็นเส้นทางเชื่อมไปที่สกลนคร
แล้วก็มุกดาหารเนี่ยรถติดยาวเป็นกิโลเลยค่ะ
เพราะว่าประชาชนมารอคิวกรอกเอกสารกันเยอะแต่ว่าทางจังหวัดนครพนม
ก็ยังคงสั่งการเข้มงวดตั้งจุดตรวจสกัดคัดกรองอย่างต่อเนื่อง
ประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนในพื้นที่แล้วก็ต่างจังหวัด
ให้ปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดนะคะถ้าไม่จำเป็นหรือไม่ฉุกเฉินจริง
ห้ามใครเข้าออกจังหวัดทั้งนั้นค่ะหรือถ้ามีความจำเป็นจริงจริง
ต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่ที่จุดตรวจอยู่ดีโดยจะเน้นการตั้งจุดตรวจสกัดคัดกรอง
สิบสอง อำเภอที่เชื่อมระหว่างจังหวัดนะคะ สำหรับผู้ป่วยรายที่สองที่ทำให้เกิด
มาตรการล็อกดาวน์เนี่ยนะคะก็คือพริตตี้สาววัยสามสิบสี่ปี
ทำงานในจังหวัดภูเก็ตแล้วก็เดินทางกลับมาในพื้นที่บ้านเกิดที่อำเภอศรีสงคราม
ตอนนี้เธอยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะแต่ว่าอาการดีขึ้นแล้ว
ส่วนกลุ่มเสี่ยงสูงที่เป็นญาติใกล้ชิดสี่คนเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการตรวจเก็บตัวอย่าง
ตรวจหาเชื้อแล้วผลตรวจยืนยันเป็นลบนะคะไม่พบเชื้อทั้งสี่คนเลย
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องเฝ้าระวังเอาไว้ก่อนเอาเข้าสู่กระบวนการกักตัว
แล้วก็แยกออกจากคนอื่นจนกว่าจะพ้นระยะเวลาสิบสี่วันค่ะ